คุณผู้ชมคะมีหน่วยกู้ภัยที่ฉะเชิงเซาบอกว่าได้รับแจ้งอะค่ะว่าพบศพผู้ชายคนนึงนะคะ
อายุประมาณห้าสิบปีเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุอยู่ที่ริมถนนตรงนี้ค่ะ
ถนนเรียบคลองหกวาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเศร้า ครับ
ช่วงประมาณตีสามนะคะได้รับแจ้งศพนี้คือนอนหงายนอนหงายหน้าอยู่
เป็นลักษณะของร่องน้ำอะค่ะแล้วมือทั้งสองข้างอยู่ด้านหลัง
คล้ายคล้ายกับมือไพ่หลังอยู่นะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ย
รู้ชื่อผู้เสียชีวิตค่ะนายไพรวันรุ่งเรืองอายุห้าสิบสี่ปี
หรือในจ้อยนะคะ ตำรวจสภ.ครับ ฉิมพลี
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุส่งศพไปที่โรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยว
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะนี่ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปถนนเรียบคลองหกวาหมู่สิบสอง
อำเภอบางน้ำเปรี้ยว ตรงนี้เป็นถนนสองเลน
รถวิ่งสวนทางกันนะคะ จุดนี้คือจุดที่พบศพ
จากนั้นเนี่ยทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของนางบุญเรือนอยู่ตรงจุดเกิดเหตุเลยค่ะ
ครับ ทีมข่าวของเราไปขอข้อมูลจากนางบุญเรือนนะคะ
เธอก็บอกว่าสาเหตุการตายน่าจะถูกรถชนค่ะ เพราะช่วงตีหนึ่งกว่า
บอกว่าได้ยินเสียงเบรกรถเสียงดังมาก แล้วรถก็จอด แล้วมีเสียงผู้หญิงร้องว้าย
จากนั้นได้ยินเสียงปิดประตูรถ แล้วก็ได้ยินเสียงรถขับออกไป
นางบุญเรือนบอกว่าตอนนั้นไม่กล้าเดินออกมาดูอยู่บ้านกับหลานสาวคือในบ้านมีแต่ผู้หญิงอะนะคะ
เพื่อนบ้านมาเรียกให้ออกไปดูปรากฏว่าพบว่ามีคนตายเสียชีวิตอยู่ที่ร่องน้ำ
ช่วงที่เกิดเหตุมันเป็นทางโค้งค่ะครับอาจจะมีคนขับรถมาด้วยความเร็ว
แล้วเหมือนกับฉลับโค้งเบรกไม่อยู่ชนเข้ากับร่างของในจ้อย
เธอบอกว่าตัวในจ้อยเนี่ยเป็นคนนิสัยดีนะคะขยันทำงาน
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้วิญญาณของในจ้อยดนจิตดนใจให้คนที่ขับรถชนมารับผิดชอบด้วย

หมาเราเนี่ยมันออกข้างนอกประจำเออเราไม่ได้เข้าใจว่าเป็นคนหรอกถึงเวลากินนะมันก็มากินนี่แล้วข้าวอะมันเหลือก้อนนึงยังเอาไว้ให้เลยบอกไอ้สองคนจะกินหมด
สามสี่ทุ่มเนี่ยมันจะเข้ามากินข้าวทุกวัน

ทีนี้ว่าหูแกน่ะไม่ค่อยจะดี
หูแกไม่ค่อยดีเวลาเราพูดแกก็ป้องหูเข้าไปหาอย่างเงี้ย
ที่วัดสุนทรพิชิตารามเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนา

จากการสอบถามกู้ภัยที่ไปที่จุดเกิดเหตุที่พบศพ
กู้ภัยบอกว่าไปถึงที่เกิดเหตุคือมืดไม่มีไฟส่องสว่างเลย
ชาวบ้านบอกว่าตอนแรกผู้ตายนอนคว่ำหน้าอยู่
ก็เลยลากมาริมคันนาเพื่อช่วยส่งโรงพยาบาล
แต่ปรากฏว่าคือเสียชีวิตแล้ว

เจอแผลที่หางคิ้วซ้ายเป็นลักษณะคล้ายรอยกระแทกค่ะคุณผู้ชม
ตามตัวไม่มีแผลนะคะไม่มีกระดูกแตกไม่มีกระดูกหัก
เรื่องต้นแขนสองข้างถูกทับเอาไว้
สันนิษฐานว่าสาเหตุการเสียชีวิตก็อาจจะโดนรถชน
แล้วกระเด็นตกคูน้ำจมน้ำเสียชีวิต
เพราะว่าตรงนั้นนะคะจุดที่พบศพเนี่ยกู้ภัยบอกว่า
ไปเจอชิ้นส่วนรถยนต์ที่มันแตกมันหัก
ตกอยู่ตรงนั้นด้วยแล้วนี่ค่ะบนถนน
ได้รับข้อมูลจากประชาชนที่ไปพบ ผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็ได้ทำการจับ ผู้เสียชีวิตขึ้นมาแล้วลากเข้าไปอยู่ ริมคันนาครับ
พอพลิกศพเนี่ยก็มีบาดแผลบริเวณที่ หางคิ้วทางด้านซ้ายเป็นรอยกระแทก
ญาติของผู้เสียชีวิต ก็นำ คลิปภาพจากกล้อง วงจรปิด ใกล้ๆกับจุดเกิด เหตุให้ทีมข่าวดูค่ะ ที่อวัยวะ ส่วนของร่างกายตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย ไม่มี
ภาพนี้นะคะครับมีรถสองคันวิ่งผ่านจุดเกิดเหตุในช่วงตีหนึ่ง
นี่นะคะไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมแต่ก็จะนำคลิปภาพนี้ไปให้ตำรวจช่วยดู
นี่นะคะภรรยาของผู้เสียชีวิตคือเล่าทั้งน้ำตาเลยว่าถ้าเป็นเหตุการณ์รถชนจริงอะนะ
คนที่ขับรถไปชนควรจะลงมาดูอาการหน่อยน่าจะยังมีโอกาสรอด
เพราะไม่เชื่อว่าสามีคือโดนชนแล้วเสียชีวิตทันทีอะค่ะ เขาก็คุยกับลูกเขามาหาหลานอะไรอย่างเงี้ยปกติ เขาก็มารับหลานไปซื้อขนมอะไรอย่างเงี้ยช่วงกลางวันอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันแสดงตัวว่า ทำไมถึงแบบตอนชนทำไมถึงไม่ลงมาดูหรือเอาไปส่งโรงพยาบาล
นี่นะคะครอบครัวก็จะตั้งบำเพ็ญกุศลศพในจ้อยสามคืนที่วัดสุนทรพิชิตารามจังหวัดนครนายกนะคะ
ทีนี้ก็ต้องฝากตำรวจในการตามว่าจริงแล้วสาเหตุเกิดจากอะไรครับ